คุณผู้ชมครับช่วยกันตามหาผู้หญิงคนหนึ่งหน่อย
เขาดูเขาถูกสามีเก่าไปดักฉุดจากที่ทำงาน

ตอนนี้ยังไม่รู้ชะตากรรมว่าอยู่ที่ไหน

ตอนนี้ชาวโซเชียลกำลังช่วยแชร์เพื่อตามหาตัวคนนี้นะครับ

คุณผู้ชมดูตาเธอช้ำทั้งสองข้างเพราะว่าเธอถูกตบมา
นี่ฮะบวมเลยทีเดียวแล้วบอกว่าเธอถูกผู้ชายซึ่งเป็นสามีเก่าฉุดไปจากที่ทำงาน
ผู้ชายข้างคือสามีเธอนะฮะสามีเก่า
ตั้งแต่สิบห้าธันวาคมฝ่ายชายเนี่ยไปดักรอที่ทำงาน
พอเจอฝ่ายหญิงหยิบปืนออกมาตบเลยจากนั้นทำร้ายผู้หญิงจนสลบแล้วอุ้มขึ้นรถไป
คำถามคือทำไมไม่มีคนช่วยก็เห็นว่าฝ่ายชายมีปืนก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย
เพราะเขาเป็นอดีตสามีภรรยากันมาก่อนสุดท้ายแจ้งให้ญาติฝ่ายหญิงรับทราบ
ในเวลาต่อมาถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแต่พอแม่ของฝ่ายผู้หญิงคนนี้รู้ข่าว
ว่าลูกโดนอดีตสามีฉุดไปเป็นลมเลยครับเข้าโรงพยาบาลตอนนี้ญาติไปแจ้งความแล้ว
ที่สนครองตันแต่ยังหาตัวผู้หญิงและผู้ชายคนนี้ไม่เจอก็เลยขอความร่วมมือ
คุณผู้ชมชาวโซเชียลช่วยกันหน่อยตอนนี้เอารูปเนี่ยโพสต์ไปแล้วเราช่วยนำเสนอข่าวต่อ
เพื่อให้ทราบเบาะแสเท่าที่ทราบตอนนี้อดีตสามีมีอาชีพเป็นเซลล์
มีญาติพี่น้องอยู่สุพรรณบุรีกับขอนแก่น คาดว่าน่าจะนำตัวอดีตภรรยาคือผู้หญิงคนนี้
กักขังที่ไหนสักที่หนึ่ง ใครทราบเบาะแสเห็นผู้หญิงและผู้ชายในภาพ ครับ
แจ้งตำรวจได้ในทุกท้องที่เพื่อช่วยให้ผู้หญิงคนนี้เขาปลอดภัย
เพราะตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรม